มาดูที่ข่าวเขาแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียค่ะ
เหตุการณ์เขาบอกว่าเกิดขึ้นเก้ามิถุนายนที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ช่วงเที่ยงเที่ยงกลางวันแสกเลยป้ายรถเมย์แห่งหนึ่ง
อยู่หน้าซอยนวมินเจ็ดสิบมีผู้ชายสวมเสื้อสีเขียว
ลักษณะทรงผมเนี่ยเป็นทรงเกลียนนะ
ถือปืนเข้ามาเลยค่ะแล้วก็เพ่งปืนไปที่บริเวณหน้าประตูของรถเมคันหนึ่ง
ซึ่งจอดอยู่ริมถนนลักษณะเป็นการข่มขู่คนขับรถพูดจาต่างนานา
คนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์ค่ะเป็นคนที่รอรถเมย์อยู่ป้ายรถเมย์มันมีหลายคนเลยนะคะ
มีอยู่คนหนึ่งค่ะหยิบโทรศัพท์มือถือถ่ายขึ้นมาเป็นคลิปให้คุณผู้ชมดูค่ะ
ตัวตัวดิ เนี่ยเขาทำแบบนี้พฤติกรรมเขาเป็นแบบนี้แล้วคุณผู้ชมจะเห็นจากรอบๆด้านข้าง
ยังมีคนยืนรอรถเมย์อยู่เลยแล้วฟ้าก็ยังใสแบบนี้กลางวันแสกๆนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหน้าซอยนวมินเจ็ดสิบค่ะหลังเกิดเหตุผู้เสียหาย
ซึ่งเป็นคนขับรถเมย์รถเมคันที่จอดอยู่ที่เขาถูกเอาปืนเล็งเนี่ยนะ
เป็นรถเมษายเจ็ดสิบเอ็ดเขาได้คลิปนี้ไปแจ้งความแล้วค่ะกับตำรวจสนโคคราม
คนขับรถเมย์ชื่อว่านายหนึ่งอับดุลเลาะอายุสามสิบเอ็ดปีนะคะเขาก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
บอกว่าจอดรถบนถนนนวมินเจ็ดสิบตรงนี้แหละแล้วก็มีกลุ่มชายชะกันมาเลยประมาณสิบคน
รุมทำร้ายเขาแล้วก็พูดว่าขออภัยนะคะอ่านตามนี้เลยนะคะ
มึงเก๋าเหรอมึงเก๋าเหรอจากนั้นมีคนร้ายสองคนค่ะขึ้นมาบนรถเมย์เลย
เขานั่งอยู่บนรถเมย์ไงนั่งอยู่หลังพวงมาลัยคนร้ายสองคนขึ้นมาค่ะ
ชกมาต่อยเขาบนรถเมย์หลังจากนั้นใช้อาวุธปืนเล็งมาที่ตัวเขา
ตัวเองก็พยายามหมอบลงกับพื้นรถนะแต่คนร้ายทั้งสองคนก็รุมทำร้ายสักพักหนึ่ง
แล้วก็วิ่งหนีลงจากรถหายไปเลยค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็ถามนะว่าเคยมีปัญหากับใครไหมคุณหนึ่งคุณหนึ่งเคยมีปัญหากับใครไหม
เขาบอกว่าก่อนหน้านี้เคยถูกทำร้ายร่างกายจากคนกลุ่มนี้แหละกลุ่มเดียวกันเลย
แต่ครั้งนั้นไม่ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ไปแจ้งความไว้แล้วนะที่สนโคคราม
แต่ก็จับกลุ่มคนร้ายไม่ได้แล้วก็เปิดเผยว่าคนก่อเหตุเนี่ยเป็นหลานเจ้าของ
มีอิทธิพลพอสมควร
และก่อเหตุทำร้ายร่างกายคนอื่นไม่ใช่เขาคนเดียวไม่ใช่คุณหนึ่งคนเดียว
บอกว่าไปก่อเหตุทำร้ายร่างกายคนอื่นด้วย
บ่อยครั้งเขาใช้คำนี้เลยนะบ่อยครั้ง
แต่แปลกจังไม่เคยถูกดำเนินคดี

ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเปิดเผยว่า
ก็ต้องไปถามตำรวจแหละไม่เคยดำเนินคดีเนี่ยมัน
มันเป็นอะไรตำรวจบอกว่า
ดูคลิปล่าสุดรู้ตัวคนร้ายแล้ว
ตอนนี้ก็กำลังพยายามนะ
ติดตามตัวมาสอบสวนดำเนินคดี
ตามกฎหมายเดี๋ยวจะให้ความยุติธรรมค่ะ

เรียนทั้งทรงผมเกลียนทั้งพฤติกรรมเลย